เราจะมาดูกรณีคดีไฮโซเชอรี่
ท่านก็เดินทางไปรับตัวผู้ต้องหามา

สอบถามความคืบหน้าล่าสุดนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับตกลงไนโก้เราควบคุม
ตัวได้เรียบร้อยแล้วนะฮะณขณะนี้ ได้เรียบร้อยแล้วครับเราเราควบคุมตัวได้สองคนนะฮะรวมถึง น้องชายด้วยนะครับ ที่ช่วยหลบหนีช่วยพาหลบหนีนะครับ ครับ ครับ ครับตอนนี้เราจะพาตัวผู้ต้องหาไปที่ไหนต่อยังไงครับท่านในการดำเนินคดี
นะครับนะเพราะว่าคือขณะนี้เนี่ยทางกัมพูชาเนี่ย

จากนั้นเราก็จะนำตัวเข้ากรุงเทพนะครับ

ตัวผู้ต้องหาเรายังต้องรอการรับส่งมอบตัวกับทางกัมพูชาตรงชายแดนอยู่ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับก็น่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับนะ

ทางการกัมพูชาเขาให้ข้อมูลว่ายังไงบ้างคะ
สำหรับขั้นตอนกว่าจะไปเจอตัวไนโก้กับน้องชายเนี่ยค่ะ
ว่าเขาไปเจอตรงไหนยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับสำหรับในเรื่องของการจับกลุ่มวันนี้นะครับ
ก็เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับนะ
ทั้งในส่วนของ รัฐบาลไทยรัฐบาลกัมพูชานะครับนะ
ก็เหมือนกับคดี ที่เราดำเนินการมาที่ผ่านมานะครับนะ
ก็เป็นความร่วมมือข้ามแดนนะครับนะฮะ
เพราะว่าในส่วนของไนโก้เนี่ย เดิมเนี่ยก็ก่อเหตุแล้ว
ก็หลบหนีเข้าไปในพื้นที่ของ พนมเปญนะครับนะฮะ
หลังจากนั้นก็เอ่อขยิบไปกำปูนโสมนะครับนะ
ซึ่งเอ่อในการประสานความร่วมมือเนี่ยเอ่อ
ก็มีชุดทำงานของตำรวจเรานะครับนะ
โดยการประสานบูรณาการกับหน่วยสหของกัมพูชานะครับ
ในการประสานข้อมูลร่วมกันนะครับนะฮะ
จนกระทั่ง สามารถจับกลุ่มตัวได้ใน ในวันนี้นะครับ
ในช่วงเช้านะครับผมนะครับ
ท่านรองครับเราจะส่งมอบตัวกันตรงจุดไหนครับท่านตอน

คือตอนนี้ผมอยู่ในอำเภอสะแก้วนะครับ

การส่งมอบตัวเนี่ยก็จะส่งมอบตัวกันที่ด่านตมสะแก้วนะครับนะฮะ
ก็มีทั้งหน่วยทหารในพื้นที่ที่ร่วมรับผิดชอบด้วยอยู่แล้วนะครับ
นะครับค่ะคือขั้นตอนต้องเหมือนกับกรณีของเสียอ้วนไหมฮะที่จะต้อง

แต่ว่าอันนี้อันนี้จะไม่ช้ากว่าใช่ไหมเพราะว่าเราได้เมื่อเช้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งมอบตัวได้เลย
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเรารับตัวเลยครับเดี๋ยวเมื่อผมรับตัวเสร็จแล้วผมจะ
นำเข้ากรุงเทพเข้าสู่กระบวนการปกติเลยครับนะฮะ
ก็เดี๋ยวในคืนนี้ผมจะนำตัวเข้าสนโชคชัยนะครับนะครับ
เพื่อควบคุมตัวตามกฎหมายปกติตามปวิทยานะครับ
ค่ะและคืนนี้จะมีการแถลงข่าวไหมคะท่านคะ
ที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยนะครับ

ก็จับตัวทั้งตัวไนโก้เองแล้วก็น้องชายนะครับนะ
ซึ่งที่เราตรวจสอบพบได้ก็
น้องชายก็มีส่วนร่วมในการ
พาตัวพี่ชายหลบหนีนะครับ
เข้าไปในพื้นที่ของกัมพูชานะครับ ครับครับ

ก็เอาเป็นว่าณขณะนี้คืออยู่ที่ด่านตมสะแก้ว

แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้รอฟังการแถลงข่าวเพิ่มเติมนะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะ
ก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยกับทางการกัมพูชาค่ะ